ผัวเมียกันหน่อยนะคะผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวนนทบุรีนะคะ
หลังจากนั้นค่ะมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยห้ามค่ะ
อยากทะเลาะกันพยายามห้ามอยู่พักนึง
ผัวไม่พอใจค่ะโทรศัพท์ตามพวกมาเลย
พวกมากันสามสี่คนนะคะอาวุธครบมือค่ะ
มาตีพลเมืองดีนะคะคนที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะครับ

เฮ้ย พี่เขาห้าม

แล้วเขาก็เอามีดมาจะไล่ฟันพี่เขา

แต่เสื้อสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นชัด
ที่กำลังเอาหมวกกันน็อกเอาไม้เอาเอา
รุมตีผู้ชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีดำเนี่ย
กลุ่มเสื้อสีเหลืองคือกลุ่มที่ฝ่ายผัวน่ะตามมา
กำลังรุมตีพลเมืองดี
ชาวเน็ตเขาถามว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แล้วพลเมืองดีไหนจะกล้าเป็นคนดีอีกล่ะนะคะ

หน้าร้านสะดวกซื้อซอยเรวดีห้าสิบสี่นนทบุรี

แม่และน้องชายของฝั่งผัวเมียที่ทะเลาะกันเข้ามาเลยค่ะ

เหตุการณ์ก็ค่อยสงบลง
แต่ระหว่างที่เหตุการณ์มันค่อยสงบลง
แม่ของฝ่ายผัวและเมียเครียดมาก
เครียดจนเป็นลมล้มพับกองอยู่กับพื้นเลย
และหลังจากนั้นคลิปก็จบลง

ทั้งนี้คนที่โพสต์คลิปค่ะเขาก็โพสต์มาเท่านี้นะ
ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าฝ่ายชายเสื้อดำพลเมืองดีที่ถูกมารุมทำร้ายร่างกาย
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจหรือเปล่า
ส่วนความเห็นชาวเน็ตแนะนำว่าถ้าหลังจากนี้ไปนะ

ผัวผัวเมียเมียเขาทะเลาะกันในที่สาธารณะ
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งโทรเรียกตำรวจให้เข้ามาจัดการ
เพราะว่าถ้าเข้าไปเองเนี่ยอาจจะโดนแบบนี้
หรือบางทีถ้าเขามีปืนไงอาจจะเลยเถิดเป็นลูกหลงได้นะคะ

สายด่วนช่วยเหลือสังคมของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

โดยตรงเบอร์นี้ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่ง
แต่เข้าใจนะบางทีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์แบบนี้
แล้วถ้าผู้หญิงผู้หญิงถูกตีแล้วแบบทน
คุณถ้าเกิดสมมุติผู้หญิงโดนซ้อมอยู่กว่าจะโทรไปกว่าจะคุยกันกว่าตำรวจจะมา

เพราะฉะนั้นนะเคยโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งคุณโทรไปช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่มของวันนี้สมมตินะ
อีกวันหนึ่งยังไม่กลับมาดูเลยค่ะ นั่นน่ะสิฮะ
โดนชนแล้วหนีไง ไปเลย คือคนดีเขาก็อยากช่วยสุดท้ายคนช่วยกลายเป็นคนโดนกระทืบแทน นั่นไงฝากตำรวจด้วยนะคะ